ต่อกับคดีนี้นะคุณผู้ชมแม้ว่าคดีจะ
ก็เป็นที่น่าตกออกตกใจเหมือนกันนะคะ
สำหรับนางงามนางแบบสุดเซ็กซี่ชื่อดังคุณเก๋กัญญากรนั่นเองค่ะ
ที่เสียชีวิตไปหลังจากที่หลายคนทราบข่าวกันแล้วนะคะว่า
มันมีการสรุปจบคดีว่าสาเหตุคือกระโดดตึกฆ่าตัวตายนะคะ
แต่ว่าล่าสุดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายแท้ของคุณเก๋
ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงยังรู้สึกสงสัยเคลือบแคลงใจถึงสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ว่าอาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดคิดไม่ซื่อประกอบกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
ได้คลิปร้อนเทปลับเทปสุดท้ายค่ะที่คุณเก๋ให้สัมภาษณ์กับคุณโก้ธีรศักดิ์
เพียงหนึ่งวันก่อนที่เธอจะเสียชีวิตกับประโยคเด็ดที่ว่า

อืมนะคะซึ่งก็น่ากลัวมากเหมือนกัน
ผีไม่เผาเนี่ยก็ เป็นเรียนครั้งนี้มันเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในในชีวิตเก๋ก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เกดสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
รายการนี้จะเป็นรายการแรกรายการเดียวและรายการสุดท้ายที่เก๋จะออกมาพูด
หรือว่า หลายคนอาจจะได้เห็นเก๋ตรงนี้เป็นที่สุดท้าย
ทั้งบอกว่าไม่เผาผีแล้วก็บอกว่าอาจจะได้เห็นเขาเนี่ย
เห็นคุณเก๋เองในเทปนี้เป็นเทปสุดท้าย
คือหลายอย่างมันเหมือนบอกมูลเหตุว่าที่มาที่ไปจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
จะมีอะไรมากกว่าที่ข่าวนำเสนอไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แล้วก็เทปเป็นเทปที่โดนสั่งห้ามเผยแพร่ด้วย
แรกนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็เมื่อวานนี้นะคะทางครอบครัว
ถ้าใครติดตามข่าวมันจะมีครอบครัวทางฝั่งแฟนนะคะคุณพอแล้วกันนะคะ
แล้วก็ครอบครัวทางตัวจริงนะคะของคุณเก๋ซึ่งมาจากจังหวัดพยาวค่ะ
ซึ่งครอบครัวก็อนุญาตให้นำเทปนี้ออนแอร์ได้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ

ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นหลักฐานทางคดีหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้เองนะคะก็มีจดหมายเหมือนมีคำจดหมายลาตาย
ซึ่งทางน้องเพชรซึ่งเป็นน้องชายของคุณเก๋เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีข้อความตรงนี้
แต่ไม่มีจดหมายจริงนะคะว่าเรื่องราวของเงินเรื่องคนใกล้ชิดเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องตามติดกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
แต่ภาพที่ไม่ให้ดูนี่ก็เป็นภาพสมัยที่คุณเก๋เป็นนางงาม
เริ่มเข้าวงการเริ่มประกวดนางงามเดินสายประกวดเทพีต่างนะคะ
นะคะก็รอดูแล้วกันนะคะว่าคดีจะมีพลิกหรือเปล่าแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ
คือด้วยความว่าวงในในเพื่อนนางงามด้วยกันหลายต่อหลายคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนเกิดเหตุ
ตอนแรกเนี่ยครอบครัวใกล้ชิดที่ไม่ได้เป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแท้ของคุณเก๋เนี่ย
ออกมาบอกกับสื่อว่าขอให้จบเรื่องนี้ขอให้ปิดเรื่องนี้ให้เงียบที่สุด
แล้วก็ไม่อยากให้พูดอะไรมากแบบเชื่อว่าเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนั้นจริง
แล้วก็เล่าให้ฟังรถของคุณเก๋ไอ้ลัมโบสีเขียวขายแล้วนะ
เหลือรถแจ๊สที่อยู่งานศพแม่เล่าให้ฟังว่าพอเอาม่านกั้นออกตอนนี้คือเมื่อวานนี้เลย
อยู่ดีรถก็ดังขึ้นมาแล้วกระจกก็ลดลงมาทั้งสี่บาทเลยคุณผู้ชม
เหมือนประมาณว่าความเชื่อแม่เชื่อว่าลูกร้อนไงที่โดนปิดกั้นเอาไว้ตอนแรกคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมต้องรอดูว่าจะเป็นไงต่อไปค่ะ